ตอนนี้มีคนทำโคเวอร์แล้วก็ทำคลิปลงใน ยูทูป เป็นจำนวนมาก

ไปดูหมอ ไปดูหมอไปดูไหม ค่ะ ไปดูคุณหมอหน่อย ตอนนี้ที่เป็นอีคลิปอยู่ครับเดี๋ยวขอช็อตนะครับหนึ่งสองสาม Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, zile, zile, zile eu.

สเต็ปกันเต็มที่นะมีทั้งคุณหมอ
แล้วก็มีทั้งอาจารย์หมอ นั่นน่ะสิคุณหมอ
อายุน้อยไม่เท่าไหร่นะคะแต่เห็นอาจารย์หมอด้วย
ผู้ป่วยตอนแรกอยู่ในเตียงหลังลุกขึ้นมา

เต็มที่ นี่อาจารย์หมอนะครับ แล้วก็หลายท่านเนี่ยต้องย้ำว่าเป็นของ
คณะหมอโรคหัวใจโรงพยาบาลศิริราชนี่กลุ่มนี้เต้นเก่งมากคุณดู ผมชอบ นี่กลุ่มนี้กลุ่มแรก
ผู้หญิงดูสิ ตั้งใจเต้นกันมากแล้วก็เป๊ะกันมากด้วยนะคะ

แล้วก็ระบุว่ากลุ่มหมอกลุ่มนี้ที่มาเต้นให้เราดูปลุกกระแส
อยากจะออกกำลังกายขึ้นมานี่เป็นอาจารย์หมอ
แล้วก็เป็นน้องหมอจากโรงพยาบาลสิริราชสาขา
หทัยวิทยาหรือว่าสาขาโรคหัวใจ

บอกว่าขอวางอุปกรณ์การรักษาคนไข้แป๊บนึง
โชว์สเต็ปแดนเพลงสุดฮิตด้วยสีหน้า
ท่าทางที่สนุกสนานนะคะก็ชาวเน็ตไปชื่นชม

ที่ปกติทำงานหนักในการช่วยเหลือคนไข้
แต่ว่าก็แบ่งเวลามาทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย

เป็นวิธีป้องกันโรคหัวใจได้ดีที่สุดค่ะ
เต้นแบบนี้ก็ได้บางคนอาจจะต้องใช้เวลาในการแกะท่า

เราออกกำลังกายไปแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ดูแล้วเราเต้นได้เลยนะ